โดยเฉพาะอย่างที่ทราบกันน้องเขาชอบเต้นปูหนีบอี ใช่ไหมคะ ชอบเพลง ลูกทุ่งนะเคปงเคป๊อปไม่ได้
นะคะนี่ไปทำการแสดงคุณผู้ชม
ริมสระน้ำค่ะฉันอยากให้ดูมาก
คือเปิดโชว์การแสดงนะคะเรียกว่าลีลาเกินเบอร์มากนะคะ
ริมสระน้ำบ้านลุงเคนป้าหน่อยนี่แหละค่ะ
คลิปคุณผู้ชมห้ามกระพริบตา

ยูปูปูหนีบอีปี้อีกทีหนึ่งก่อน

เป็นไงล่ะคะพายุนี่

แน่นไปหมด
นี่จะบอกว่าปูนิบอีปีเวอร์ชันแบบ

ยอดวิวห้าแสนแล้วนะคะ

และที่สำคัญคุณแม่ชม บิวลูกชาย

เป็นไงคะได้คลิปมานะคะดู ใจเข้าทาง

แบบพายุแบบจัดเต็มขนาดนี้นะคะ
เรียกว่านะคะพุงขาวของต้าอ้วงเนี่ย

เรียกตัวเองว่าป้า แต่ก็ ยอมนะ ชอบความ กระเพื่อมของน้ำ

ดิฉันให้เต็มร้อยเลยค่ะเต้าอ้วง